ใครแน่ ใครเจ๋ง ครูซ่าขอท้าเต้น
แอวเมืองเหนือม่วนใจท่ามกลางบรรยากาศที่แสนจะสดชื่น
แปลกแต่จริง ควายกินแต่ไข่ไม่ชอบกินหญ้า
ช่วงตลอนกินเราก็มีเมนูเด็ดๆมาชวนให้คุณผู้ชมน้ำลายไหล